ซึ่งช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอย่างไทย
เพิ่มขึ้นร้อยละสิบโดยมีจำนวนกว่า สองแสนห้าหมื่น คน
จึงต้องเตรียมพร้อมทั้งการให้บริการการรักษาความปลอดภัย
รวมไปถึงการต้อนรับที่อบอุ่น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
ขบวนแถวเป่าบุญจิ้นพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่าอากาศยานดอนเมือง
ท่าอากาศยานไทยเป็นสีสันที่เตรียมเอาไว้
สำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาใช้เวลา
ในช่วงเทศกาลตรุษจีนในไทย ในนามเรียกว่าชื่อเป่าบุญจิ้น เป่าบุญจิ้นซื่อสัตย์ยุติธรรม ขณะนี้มาสนามบินดอนเมืองเพื่อจัดงาน ให้กับชาวท่องเที่ยวจีน ที่เดินทางมาประเทศไทยของเราดีอกดีใจจะใกล้กับ ตรุษจีนของประเพณีคนจีนชิงเจียอยู่อีก
การต้อนรับอย่างอบอุ่นยังมาพร้อมกับเสียงดนตรี
ที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาเยือน
อีกหนึ่งการแสดงที่เตรียมเอาไว้สำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวจีน
ก็คือการแสดงดนตรีบันเลงแบบผสมผสาน
ระหว่างดนตรีไทยและดนตรีจีนค่ะ
โดยผ่านเครื่องดนตรีกู่เจิ้งและขิมค่ะ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคาดการณ์ว่า
ช่วงตรุษจีนปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย

เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาร้อยละสิบ
มีเม็ดเงินสะพัดกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท

ผมว่าเรื่องเศรษฐกิจก็มีส่วนหนึ่งนะครับ
เรื่องที่เราดำเนินมาตรการในช่วงที่ผ่านมา
ความมั่นใจในระบบรักษาความปลอดภัยของประเทศไทย

ซึ่งผมคิดว่าเป็นปัจจัยที่ดึงเขาเข้ามา
ช่องทาง ตรวจพาสปอร์ตเนี่ย
มันอาจจะมีคิวยาวอยู่บ้าง
ช่วงช่วงตอนนี้บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยนะครับได้รับรายงานว่ามีเครื่องบินลงเยอะเหลือเกิน
แต่ก็ทาง ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้ได้ยืนยันกับผมว่า ภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็สามารถเคลียร์ได้
ภายหลังการแก้ไขปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญช่วยเพิ่มคุณภาพนักท่องเที่ยวจีน
และมีค่าใช้จ่ายต่อคนเพิ่มขึ้น
จากเดิมประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาทต่อคน เป็น ห้าหมื่นสามพัน บาทต่อคน
ท่าอากาศยานดอนเมืองประเมินยอดผู้โดยสารในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึง ห้า กุมภาพันธ์นี้
จะมียอดผู้โดยสารเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน เป็น หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น คน
เพิ่มจากปีที่แล้วร้อยละ สามจุดแปด

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน